ล่าสุดเนี่ยเขาชวนกวนเพื่อนแก๊งเพื่อน
ของเขานี่แหละไปทำบุญไปซื้ออาหารสัตว์มาบริจาค
น่ารักมากเลยใช่ค่ะเขาชวนเพื่อนไปซื้ออาหารสัตว์เลี้ยง
มาให้น้องหมาจรจัด หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวคุณ
เป็นน้องหมาจรจัดนะคือเยอะมากจริงค่ะคุณดูในภาพตามภาพที่ดูอยู่เนี่ยนะ
เยอะมากนะคะโดยน้องหมาเหล่านี้เขาอยู่ที่บ้านป้าจุลำลูกกาลำลูกกาคลองสิบปทุมธานี
คือป้าจุเนี่ยก็ออกเงินเลี้ยงน้องหมามาเองหลายปีแล้วคือเราอาจจะเคยได้ยินข่าวนะคะว่า
ป้าจุเนี่ยเขาเลี้ยงสุนัขจรจัดแล้วก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะก็รับบริจาคโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ต่างๆนะคะ
หนุ่มอาร์ตเขาเห็นก็เลยรวบรวมสมาชิกแก๊งเพื่อนแล้วก็เปิดบัญชีรับบริจาค
ได้เงินบริจาคมาร่วมแสนบาทเลยนะคะรวมไปถึงเงินสดอีก หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
แล้วก็ฝากอนุโมทนาบุญแฟนคลับที่ร่วมด้วยช่วยกันกับงานบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็อนุโมทนาบุญกับเนี่ยคุณอาร์ตด้วยนะคะ น่ารักมาก ๆ เลยคือน้องหมาจรจัดที่บ้านป้าจูเนี่ยมีเยอะมาก
แล้วคือค่าใช้จ่ายแต่ละวันเรื่องอาหารการกินของน้องหมาเนี่ยป้าจุคนเดียวก็ดูแลไม่ไหว
จริงคือเราก็เห็นข่าวกันมาเยอะแล้วนะหลายคนก็นำเงินหรือว่าข้าวของอาหารสัตว์ต่างไปบริจาคช่วยเหลือกันได้นะคะ

ว่าใครที่เลี้ยงสุนัขเนี่ยจะรู้เลยว่าสุนัขหนึ่งตัวเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงมากกินอาหารเยอะมาก
แล้วเนี่ย เป็น หมื่นกว่า ตัว ไม่น้อยนะคะคุณผู้ชมถ้า เกิดว่าใครพอจะมีทรัพย์หรือว่ามีเงินเนี่ยก็ไปบริจาคกันได้ เนี่ย หมื่นห้า พันตัว ค่ะ ใช่